หลังจากเมื่อวานนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสำรวจตลาดที่จังหวัดภูเก็ตและพบว่ามีปลาสวยงามวางขายอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมาวันนี้ก็ได้รับข้อมูลว่าที่จังหวัดระนองก็มีการจำหน่ายปลาโรนันแล้วก็ปลาทะเลสายพันธุ์หายากจำนวนมากจน
ทำให้หลายฝ่ายนั้นกังวลนะครับว่าจะสูญพันธุ์เนื่องจากว่ายังไม่มีกฎหมายใดสามารถที่จะเอาผิดได้ เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสราชรวิรังสีอรุณครับ
ทีมข่าวเดินทางลงพื้นที่ตลาดปลาแห่งหนึ่งในจังหวัดละนอง
หลังจากมีนักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพปลาทะเลหายากหลายชนิด
วางขายอยู่ในตลาดแห่งนี้เป็นจำนวนมาก
หลายฝ่ายมีข้อกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเล
และเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์หรือไม่
ทีมข่าวได้เข้าไปสังเกตการณ์ในพื้นที่ตั้งแต่เวลาประมาณสามนาฬิกา
หลังได้รับข้อมูลว่าจะมีเรือประมงเข้าเทียบท่า
และเริ่มทยอยนำปลาลงมาคัดแยก
แต่จากการเฝ้าสังเกตไม่พบปลาทะเลหายาก
จนกระทั่งเวลาประมาณห้านาฬิกา
ได้มีรถบรรทุกและรถซาเล้งเริ่มเข้ามาในตลาดแห่งนี้มากขึ้น
ทีมข่าวจึงกลับเข้าไปในตลาดอีกครั้ง
จนได้พบกับปลาโลนันหลายร้อยตัวดังภาพที่เห็น
ซึ่งหากดูจากขนาดส่วนใหญ่จะเป็นลูกปลาโลนันอีกด้วย
นอกจากนี้ได้พบกับปลาหายากขนาดใหญ่อีกหลายชนิด
เช่นปลากระเบนนก ปลากระเบนลายจุดและปลาฉลาม
โดยนักวิชาการด้านประมงยืนยันกับทีมข่าวว่า
เนื่องจากไม่มีกฎหมายควบคุมให้ปลาเหล่านี้เป็นสัตว์คุ้มครอง
ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้า
ในส่วนของสะพานปลาที่ระนอง
ที่มีการจับปลาหายากหลายชนิดขึ้นมานะครับ

เป็นปลาที่มีการคุ้มครองตามกฎหมายหรือเปล่า
ปลาส่วนใหญ่ที่เป็นที่พูดถึงก็คือปลาโลนัน
ลักษณะปาก ยาวๆคล้ายฉลามกึ่งกระเบน
ปลาโลนันเป็นปลาที่ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย
ด้วยเหตุนี้เนี่ยเราก็เลยไม่สามารถที่จะใช้กฎหมาย
ในการ เล่นงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับ

หายากเป็นสัตว์คุ้มครองต้องเจอกับอุปสรรค
จนทำให้ทำงานค่อนข้างยากลำบาก
เนื่องจากการทำประมงส่วนใหญ่ใช้เครื่องมืออวนลาก
อาจมีปลาหายากติดมาด้วยโดยไม่ได้เจตนา
ซึ่งประเด็นนี้ยังเป็นข้อถกเถียงกันอย่างต่อเนื่อง
ปัญหาของเราเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยเรามีกฎหมายออกมาช้าไป
ยกตัวอย่างเช่นครั้งนี้ก็มีปลาอีกตัวหนึ่ง

ปลาฉนากเนี่ยเป็นปลาที่มีปากยาวๆและมีฟันเป็นเลื่อยนะครับ
ปลาฉนากนี่เรียกว่าสูญพันธุ์จากทะเลไทยไปแล้วก็ได้
เพราะว่าไม่มีการจับได้กันมาเป็นเวลานับสิบปีแล้ว
แต่ก่อนมีเยอะมากแต่ใช้เรืออวนลากลากมาจนหมดนะครับ
ตอนนี้ออกกฎหมายมาก็ไม่มีปลาเหลือให้อนุรักษ์แล้ว
เพราะฉะนั้นในเรื่องของสัตว์สงวนสัตว์คุ้มครองทางทะเล
เนี่ยเราควรจะต้องออกกฎหมายก่อนที่เขาจะสูญพันธุ์

สำหรับการนำเสนอกลุ่มปลาทะเลหายากและสัตว์อื่นๆให้เป็นสัตว์คุ้มครอง
จะช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถดูแลไม่ให้เกิดการกระทำผิดต่อสัตว์ทะเลเหล่านี้
รวมถึงจะช่วยให้เกิดการศึกษาวิจัย
และการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอีกด้วย
สราช ลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน